คุณผู้ชมครับสลับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ผู้ชายคนนี้หอบลูกมาตามหาเมีย
แม่ของลูกลูกชายอายุห้าขวบไม่ค่อยแข็งแรง
โพสต์ตามหาบอกว่าตามหาคนหายครับ
เธอคนนั้นที่หายไปเป็นเมียผมเอง
ผู้ชายคนนี้บอกว่ายังไงรู้ไหมคุณขวัญคุณผู้ชม

ลูกเนี่ยรักและผูกพันกับแม่มากก่อนนอนทุกคืนต้องเล่นกับแม่

แล้วล่าสุดพอแม่ไม่อยู่บ้านไม่รู้ว่าแม่หายไปไหน
ลูกร้องไห้จนชักต้องเข้าโรงพยาบาลครับ
หนุ่มเชียงรายคนนี้โพสต์โซเชียลตามหาเมียรักอยู่กินกันมากว่า แปด ปีครับ
วันดีคืนดีกลับมาบ้านอ้าวเมียหาย
เมียหายไปพร้อมกับเสื้อผ้าสัมภาระทุกอย่าง

ขับรถตามหาทั่วเมืองเชียงรายก็ไม่เจอ
ลูกชายห้าขวบไม่ค่อยแข็งแรงด้วยไงน้องคลอดก่อนกำหนดฮะ
คลอดตอนที่อายุคันหกเดือนเองต้องอยู่ในตู้อบต้องนาน

นายสมชายอายุ ยี่สิบห้า ปีเปิดใจคุยกับนักข่าวบอกว่า
ผมคิดถึงเมียมากลูกผมก็คิดถึงแม่มาก

ข้อความในแชทมือถือเนี่ยพยายามติดต่อสอบถามบอกว่าเธออยู่ไหน
คิดถึงเธอนะลูกไม่สบายนะ
ร้องไห้จนชักต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย

บล็อกช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมด
จะคุยต่อทางเฟซบุ๊กก็ติดต่อไม่ได้โดนบล็อก
นายสมชายบอกว่าอยู่กินกับเมียมาตั้งแต่ปีห้าแปด

อย่างที่บอกว่าลูกสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงครับ
คลอดก่อนกำหนดอยู่ในตู้อบก็ต้องนานสองนาน

ตัวเองนายสมชายกลับมาจากทำงานพบว่าประตูบ้านล็อก
เฮ้ยแปลกทำไมล็อก
พอเข้าไปในบ้านตายแล้วเมียไม่อยู่

ข้าวของเครื่องใช้ของเมียหายไปหมดเลย
ส่วนลูกชายตอนแรกอยู่ที่บ้านอยู่กับเมีย
เอาลูกไปฝากไว้ที่บ้านของแม่

แล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันไงคุณขวัญคุณผู้ชม
เขายอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มันเคยเห็นภาพว่าเมียตัวเอง
ไปกระหนุงกระหนิงป้อนลูกชิ้นให้ผู้ชายคนอื่น

ถนนคนเดินในเมืองเชียงราย
คุยเคลียร์ใจจบไปแล้วนะเรื่องนั้นน่ะ
ก็คิดว่ามันน่าจะจบและเริ่มต้นกันใหม่
ค่ะ ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าหากว่าเมียรักดูข่าวเห็นข่าวนี้กลับมาเถอะ
ช่วยกลับมาหน่อยกลับมาหาผัวกลับมาหาลูกเถอะนะ
ยังรักเหมือนเดิมและพร้อมให้อภัยลองฟังดูครับ

เอาลูกมาฝากก็บอกว่าจะไปหางานแล้วก็ไปเลยครับ
ก็ตอนแรกผมก็แค่ไปหางานนะครับ
ตอนแรกติดต่อไม่ได้ครับ
แล้วเมื่อเช้าอะเมื่อเช้าน่าจะเฟสเฟสเก่าแล้วครับ
เฟสเก่าเขาผมทักไปบอกว่าลูกชักเข้าโรงพยาบาลนะครับ
แล้วแกก็อ่านแล้วก็ตอบอยู่นะครับ

ผมแบบ ผมไม่เคยรังเกียจไม่เคยอะไรหมดรักเขาเลยนะ
ผมอภัยให้เขาได้เสมอ นี่คือผมกลับมา
คือด้วยความรักเมียนะตอนนี้ไม่รู้ว่าเมียเป็นตายร้ายดียังไง
ค่ะ เลยไปแจ้งตำรวจสภเมืองเชียงราย

กลัวเมียจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คเผื่อว่าถ้าเกิดว่าใครเห็น

อย่างที่เขาบอกครับส่งไลน์ไปคุยกับเมียล่าสุด
เมียตอบไลน์นะ บอกว่าถ้าไม่อย่างนั้น
เอาลูกมาเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองก็นัดหมายว่าจะเอาลูกไปให้

ถ้าหากว่าฝั่งฝ่ายหญิงเองมีคำชี้แจง

เพราะว่าเรื่องในครอบครัวเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนหน้านั้น

ถ้าเอาลูกเป็นที่ตั้งนะคะเชื่อว่าจะคุยกันได้ค่ะนะคะ